น้องมิ้นเพื่อนจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนดุสิต
ก็อย่างที่เห็นแล้วครับว่าเธอผ่านเข้ามาได้แต่ละรอบนั้นไม่เปลืองแรง
เอาชนะผู้ชายได้แบบสบายเห็นทีว่าวันนี้เงินแสนคงจะไม่หนีไปไหน
มาลุ้นกับเธอกันต่อในกิโลทองรอบแจ็คพอตกันเลยครับ
ซึ่งด้านหลังแผ่นป้ายจะมีเงินรางวัลคูณสูงสุดถึง ห้าพัน บาท
จะมีเวลาในการตัก สามสิบ วินาทีเท่านั้น
ตักได้เท่าไหร่นำมาคูณกับจำนวนเงินที่เปิดแผ่นป้ายได้
ซึ่งเงินรางวัลรออยู่สูงสุดถึงหนึ่งแสนบาท
เหมือนกับพระเจ้าได้ยินคำภาวนาของพี่

คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับผมสาวสวยประจำรายการของเรา

แล้วก็เอาไปน่าจะทำบุญแล้วก็เก็บไว้เรียนค่ะ อ๋อเป็นทุนการศึกษา

ข้างหน้าของน้องมิ้นเนี่ยคือขุมทรัพย์ทองคำนั่นเองนะครับ

ด้านหลังนี้มีเงินรางวัลซุกซ่อนอยู่ขอให้น้องมิ้นหาให้เจอ

หมายเลขสามค่ะ

เงินรางวัลที่น้องมิ้นได้คูณเท่าไหร่
โอ้โหเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับน้องมิ้นแม่ดวงดีจริง

คุณผู้ชมครับวันนี้น้องมิ้นนะครับถ้าจะทำแจ็คพอตแตกหนึ่งแสนบาท
เธอต้องตักกิโลทองได้ทั้งหมด สามสิบสี่ กิโลทองครับ
สี่กิโลเนี่ยเราตักสามสิบวินาทีไหวไหมคิดว่าได้ไหม มันต้องได
มันต้องได้อย่างเดียวเลยนะ จิตใจเขาไม่เคยยอมแพ้เลย พร้อมหรือยังคะ ขอเชิญพลั่วทองคำ เอาให้เต็มที่ ใช่เอาทำให้ดีที่สุด พร้อมค่ะ และนี่คือพลั่วทองคำอันทรงเกียรติที่วันนี้น้อง

นำพั่วทองคำนี้ไปตักเงินแสนกลับ
บ้านขอให้ตักได้เยอะๆเลยนะครับ น้องมิ้น น้องมิ้นครับสามสิบวินาทีขอให้คุณโชคดีในร
บอกว่าสี่รอบพอแล้ว ว่ายังได้
จะได้อีกรอบหนึ่งอะมิ้นน่ะ แล้วถ้ามันมาได้ครึ่งทางอะค่ะพี่ หนูก็เหนื่อยฟรีดิพี่ ครึ่งทางก็ไม่ได้หมดเวลาก่อนฉลาดอะ ถ้าเขา เคลี้ยงมาเคลี้ยงมาก็ได้ โอ้
ไปแล้วเขากลับมาครึ่งทางแล้วไม่ได้เขา

ฉลาดใช่ไหม แล้ว แล้วหมายความว่าอะไร ขอบคุณมาก เขาฉลาดแต่ว่าเขา ไม่ พี่โง่
คุณผู้ชมครับถ้าแจ็คพอตจะแตกในรอบนี้เงิน
รางวัลหนึ่งแสนบาทจะแตกน้องมิ้นต้องตักให้ได้กิโลทองทั้งหมดสามสิบสี่กิโลกรัมนะครับแล้วกิโลทองของน้องมิ้น คือ เก้าจุดสามกิโลค่ะ
ครับวันนี้น้องมิ้นนะครับตักไปได้ เก้าจุดสาม กิโลกรัมนะครับ คูณ สามพัน บาทจากแผ่นป้ายที่เปิด รับเงินรางวัลไป สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ขอบคุณค่ะ ยินดี ด้วยนะโอเคก็ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรอะมากกว่าที่ตั้งใจไว้ไหม ก็เยอะอยู่ นะ
จะได้นำหัวท้องคำนี้ไปตักเยินแสนกลับบ้าน
การ์ตูนก็เรียกว่าโอ้ขายาวตัวสูง ถูกต้องเรื่องใจเธอไม่เคยยอมแพ้เลยเธอไม่ เคยบอกว่าไม่ได้ได้ได้ได้ ใช่

เนี่ยเราสู้ต่อไปแต่เมื่อไหร่ที่ใจเรายอมแพ้เนี่ยบางทีตัวเราก็แพ้ตามใจที่เราคิด ถูกต้
คุณเอากลับบ้านไปเลย
หรือจะเป็นคุณที่ส่งไปสมัครมาร่วมกับพวกเรา
หรืออาจจะเป็นคุณที่สามารถคว้าน้ำหนักเงินแสนกิโลทองไปได้

คุณตักได้เท่าไหร่คุณเอากลับบ้านไปเลย
แสน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกรา
คมเตรียมเสียงกรี๊ดกันให้พร้อมเพื่อมาเชียร์พวกเขาเหล่าปอมปอมเชียร์พวกเขาทั้งสี่คนจะต้องได้
รับการทดสอบจากด่านการตักที่ทั้งโหด
เอาไว้พัดเวลาตกรอบ พลาดไม่ได้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

ทางช่องไทยรัฐทีวีในรายการกิโลทอง